อยู่ที่ข่าวต่างประเทศนะครับล่าสุดองค์การยูนิเซฟออกมาเปิดเผยผลการศึกษา
ส่งผลกระทบต่อการเติบโตของร่างกายรวมทั้งสมองและอาจถึงขั้นกับเสียชีวิตได้
องค์การยูนิเซฟได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเด็กและมลภาวะทางอากาศ
พบว่าในขณะนี้มีเด็กถึงหนึ่งในเจ็ดคนทั่วโลกนะครับที่สูดเอามลพิษทางอากาศเข้าไป
ซึ่งมีสารพิษหรือว่าสิ่งเจือปนเกินค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนดเอาไว้อย่างน้อย หก เท่า
นายเอ็นโทนี่เล็กกรรมการบริหารขององค์การยูนิเซฟระบุว่า
ตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา แต่ละปีจะมีเด็กราว หกแสน คนต้องเสียชีวิต เนื่องจากมลพิษทางอากาศ
และทุกวันนี้เด็กๆทั่วโลกกว่า สามร้อย ล้านคนกำลังเผชิญกับสภาพมลพิษทางอากาศที่ร้ายแรง
ซึ่งการสูดอมลพิษทางอากาศเข้าไปนั้นไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อปอดเท่านั้น
แต่ว่ายังทำลายพัฒนาการทางร่างกายและสมองของเด็กไปพร้อมกันด้วย
นอกจากนี้ยูนิเซฟยังได้เปิดเผยว่าขณะนี้มีเด็กๆกว่า สองพัน ล้านคน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มลพิษทางอากาศสูง
ซึ่งมลพิษทางอากาศเหล่านี้มาจากควันจากท่อไอเสียของรถยนต์
ซึ่งพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เนื่องจากมีประชากรเด็กถึงหกร้อยยี่สิบล้านคน
เอเชียตะวันออกและแปซิฟิกมีประชากรเด็กรวมกันกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคนครับ